ในอาณาเขตของบ้านช่างเหล็กในสไตล์อาหารฟิวชั่นแบบสามสัญชาติ
แต่จะมีอะไรบ้างต้องไปถามเฮียน็อตของเราแล้วล่ะค่ะ
เรามาปิดท้ายความอร่อยย่านประชาชื่นนะครับกับร้านของช่างตีเหล็กครับ
เป็นเมนูอาหารสามสัญชาติผสมผสานกันนะครับ
มีทั้งฝรั่งเศสอิตาเลียนแล้วก็ไทยนะครับผม
ไปดูกันว่าฝีมือทำอาหารของช่างตีเหล็กจะเป็นอย่างไร
ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

แมนแมนเท่ๆนะดิบๆอย่างเงี้ย สไตล์ loft ครับ

เก็บเศษเหล็กขายอย่างนี้ตาม ค้าเหล็กส่งออก

ก็เลยรวมหุ้นกันแล้วก็เปิดร้าน
ชื่อร้าน Steeler ครับแต่งสไตล์ loft ที่นี่อยากมีอะไรบ้าง
ก็จะเป็นเมนูอาหารแนวไทยฟิวชั่นครับ เวสเทิร์นใช่ครับ อาหาร ที่เราชื่นชอบ
บรรยากาศที่เราชอบ ใช่มีฟังดนตรีสด มีเพลงฟังมีเครื่องดื่ม
คือทุกอย่างที่ชอบเนี่ยมารวมไว้ ใช่ครับมารวมไว้ที่นี่
สำหรับหุ้นส่วนทุกคนอยู่แล้ว มีหุ้นส่วนกี่คนครับ ใช่ ครับ สี่คนครับ
สี่คนนะครับอาหารที่นี่ก็เป็นสไตล์ฟิวชั่นนะครับ
อาหารมันเกี่ยวอะไรกับเหล็กไหม ไม่เกี่ยวครับแต่ว่าจะใช้พวกภาชนะ
พวกอะไรพวกนี้ครับที่มาให้กลมกลืนกับลักษณะของร้าน
ครับผมนี่เปิดมานานหรือยัง สามปีแล้วเป็นยังไงบ้าง มาประมาณสามปีกว่าแล้ว
ก็ดีครับดีนะกำลังไปได้ดีเลยครับใช่ติดอกติดใจกันใหญ่
ครับผม วันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีนะครับมีเมนูอะไรแนะนำเลย
เป็นเมนูเกี่ยวกับเส้น พาส ต้า วันนี้วันนี้เราจะมีทั้งหมดสองเส้นครับ เดี๋ยวจะเป็นเป็นลิงกวินี่กับเฟตตูชินี่ครับ เดี๋ยวเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเข้าไปติดตามดีกว่า ครับ ครับอ่าใช่ สิ อ่าใช่ ต้องมีกับเส้นสิ อ่าฮะมีเส้นอะไรบ้างครับอืม ไปเลยครับผมเชิญเลยครับเชฟ ครับ ถึงจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วแต่เฮียของเราก็ยังยืนยันว่าจะชิม
แบบไม่มีพักก็ดูแต่ละเมนูของร้านสิคะคุณผู้ชมน่าทานสักขนาดนี้
จะไปห้ามใจยังไงไหวสำหรับจานสุดท้ายนี้นักเล่าเส้นจะพาไปทานพาสต้ากันบ้าง
วันนี้จะเป็นเมนูอะไรไปรอชิมค่ะ
เอาละครับตอนนี้พร้อมที่จะชิมเมนูจากทางร้านสติลเลอร์แล้วนะครับผมกับเมนู
Linguine truffle sauce กับเห็ดย่างครับผม นี่ก็คือเส้นลิงกวินี่นะครับ
ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆเส้นเล็กบ้านเรานี่แหละ แต่ว่าอันนี้ทำจาก ใช่ครับ แป้งสาลีแล้วก็ไข่
แป้งสาลีแล้วก็ไข่นะครับผมสำหรับเส้นลิงกุนี่เนี่ยเวลาต้มนี่ต้องต้มกี่นาที
มันถึงจะได้ al dente ครับผม ต้มน้อยกว่าสปาเกตตี้ ประมาณห้านาทีครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราจะ cooking เราจะต้องต้มซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อ๋อเพราะอะไรครับ อ๋อ
อันนี้คือต้มเตรียมเอาไว้ก่อนนะครับประมาณห้านาทีนะครับผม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
สำหรับตัวซอสล่ะครับซอสทำยังไงครับ ครับผม ซอสเป็นเอ่อครีมซอสครับ
เราใช้ truffle paste มาผสมกับตัวครีมซอสมันก็จะได้กลิ่น กลิ่น ใช่ครับ กลิ่นของ ทรัฟเฟิลนั่นเองนะครับ
สำหรับตัวครีมซอสนี่เราก็จะใช้หอมใหญ่ ผัดกับเนยก่อน อือหือ อือหือ
ใช่ครับผัดจนหอมใหญ่สุกแล้วเราก็จะเติมครีมเข้าไปวิปปิ้งครีมเข้าไป ครับผม
หลังจากนั้นเราจะใช้ truffle paste ใส่เข้าไปเพื่อให้มันมีกลิ่น อืม
หลังจากนั้นปรุงรสแล้วก็ใส่เส้นเข้าไป อืมไอ้ตัวเห็ดทรัฟเฟิลนี่เป็นเห็ดที่ราคาแพงนะ
ใช่ครับ ใช่ครับประเทศไทยด้วย แล้วก็ได้รับความนิยมมากในต่างประเทศรวมถึง ประเทศไทยเองเหมือนกัน
ทำไมมันถึงแพงอะครับ มันเป็นเห็ดที่หายากครับสมัยก่อนจะใช้เป็นหมู
หมูป่า อ่าหมูไปขุด หมูไปหาใช่ แต่ปัจจุบันจะเปลี่ยนเป็นสุนัขแล้ว
อ๋อเหรอ มันกินเลย เดี๋ยวคนอดกิน เพราะว่าหมูเวลามันไปเจออย่างเงี้ย กินเลยใช่ครับ
ใช่ครับก็เลยเปลี่ยนเป็นสุนัขแทน เออมันจะขึ้นเฉพาะหน้าอะไรครับทราบไหมครับ
ส่วนใหญ่มันจะมีตลอดนะครับแต่ว่าต้องใช้การหาในป่าลึก มนุษย์เนี่ยอาจจะหาเองไม่ได้
เพราะว่าจมูกเราไม่ดีเท่ากับสัตว์ใช่ไหมครับผมก็เลยหลังหลังเลยใช้สุนัขเนี่ย
เพราะสุนัขจะมีจมูกที่ดี ราคามันก็เลยแพง ราคาแพงๆที่เคยเราสัมผัสเนี่ย ใช่ครับ ใช่
ตกราคากรัมละกี่บาทกิโลละกี่บาท ประมาณกิโลละสามหมื่นถึงสี่หมื่น
ตอนนี้คุณใส่เยอะไหมเนี่ย ใส่แค่ให้มีกลิ่นนะ ก็ไม่เยอะมากครับ
ใช่ครับเป็นกลิ่นหอม ที่มันแพงเพราะอะไรนอกจากการหาของมัน
มันมีน้อยด้วยครับ ใช่มีน้อยแล้วก็มันเป็นเอกลักษณ์ มีน้อย
กลิ่นที่แบบพิเศษของเขาซึ่งทำให้รสชาติของอาหารเนี่ยมันอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับผม

รสชาติที่ทานไปมันจะแบบเบา มันมัน หอมหอมแต่มันไม่ได้มันจนเลี่ยนนะ ใช่ครับ

ตัวเส้นนี่มันต้มแตกต่างกันไหม

ลักษณะของเส้นนี่จะใหญ่กว่านิดนึง

ประมาณเหมือนเส้นจันทร์บ้านเรา

ตัวเบสหลักจะเป็นมะเขือซอสมะเขือเทศ
มันก็จะกลายเป็นสีออกคล้ายสีชมพู

สดอย่างนี้คือนำเข้าเลยใช่ครับไว้ทานกับอาหารได้เลย
ใช่ครับ ก็คือตัดเลี่ยนตัดอะไรได้มีฝาดฝาดนิด
สองเมนูแล้วแต่จริงทางร้านนี่ก็มีเมนูหลากหลายจริงเลย

แล้วก็เป็นพวกตระกูลผัดไทย

สำหรับใครก็ตามที่ชอบทานอาหารที่หลากหลาย

วิธีมาก็คือวิ่งเส้นประชาชื่นครับ ครับผม

สวยงามอลังการนะครับผมเปิดไปกี่โมงครับ
ผมไม่มีวันหยุดเลย เอาละใครอยากจะมาลองทานอาหารฟิวชั่นแบบสไตล์ ไม่มีวันหยุดครับ

เข้าไปที่ Facebook เล่าเส้นเป็นเรื่องแล้วร่วม
บัตรส่วนลดเฉพาะค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ไม่รวม
ร่วมกิจกรรมนี้ได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพัน
ถึงวันพุธที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพัน
ประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกบนเฟซบุ๊คเล่าเส้นเป็นเรื่อง
วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ปักหมุดที่ประชาชื่นคราวนี้นะคะเจอแต่เมนูเส้นเยอะแยะไปหมด
แถมวันนี้เราจัดหนักจัดเต็มมาให้ครบทุกรสชาติในย่านเดียว
นี่คัดมาแค่บางส่วนเท่านั้นนะเพราะว่าถ้าติดใจไว้คราวหน้ามาซ้ำอีกแน่นอน
ส่วนเล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์หน้าเป็นการรวมตัวของเมนูเส้นอนาชาติที่เห็นแล้วชิมแล้วต้องร้องว้าว
ให้ร้องสามว้าวสี่ว้าวกันไปเลยถ้าไม่เชื่อเสาร์หน้าเจอกันค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป